มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ใครที่เคยคิดว่าหมั่นไส้แล้วขอตบจะจบที่ห้าร้อยพันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นแล้วก็ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการแชร์คลิปนี้
คลิปนี้ยาวประมาณสักนาทีกว่า
คือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไปเที่ยวผับแล้วเขาโดนตบ
สาเหตุหรือว่าเหตุผลคือเธอไปมองหน้าแฟนชาวบ้าน
เป็นแบบนี้แล้วคนก็โพสต์คลิปนี้ค่ะลงโซเชียลคนดูเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
คือใจความของข้อความมันก็มีมึงมึงกูกูเนี่ยนะคะ
สรุปได้ว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาตบ หลังจากนั้นก็เดิน
คนที่ตบเนี่ยไม่พอใจ ที่ตัวเธอไปมองหน้าแฟนเขา ในคลิปก็เป็นการประทะคารมกันระหว่างสองสาวคู่กรณี
แล้วมีผู้ชายที่เป็นแฟนของผู้หญิงที่ตบมาห้าม
แต่ฝ่ายหญิงที่ตบเนี่ยบอกว่าไปแจ้งความได้เลย
สามารถจับใจความได้ว่าระหว่างที่เธอเนี่ยเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงที่เชียงใหม่
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาตบหน้าโดยบอกว่า
ตัวผู้เสียหายเนี่ยนะไปมองหน้ายั่วแฟนของเธอ
ทีนี้ในโลกออนไลน์ก็มีคนแชร์คลิปนี้ค่ะเป็นหมื่นเลย
คนดูเนี่ยเป็นล้านเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ
เยอะแยะ ตบอะก็กล้าบอกว่าตบ
สิคะ

ด้วยเออรู้จักกันก่อนแล้วค่อยกล้ามาตบ รู้จักกัน
ก่อน นี่ไม่ยอมด้วยนะตบเนี่ยนี่ไม่

โอ้ได้เลยค่ะเสียค่าปรับ
เราเรียกไม่จบค่ะเพราะนี่ไม่ยอมก็แจ้งความ
สิคะเขาเรียกเราไปแค่นั้นเอง และเนี่ยไม่ได้รู้จักแฟน
คือไม่เคยรู้จักพี่เขาเลยแล้วจะบอกว่า
กี่ปีแล้วไม่เคยมาเที่ยวที่เนี่ยปกติอยู่ที่เชียงใหม่
ไม่เคยมาเที่ยวเลยแล้วอยู่ดีโอมาตบหน้า คือไม่เข้าใจว่านี่

อยู่เหนือขนาดไหน
แล้วคือนี่ไม่ได้เคยรู้จักผู้ชายคนนี้นะ
ที่โพสต์คลิปนี้คลิปนี้มันยาวประมาณหนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบสามวินาที
แล้วผู้หญิงคนนี้ที่ยืนกอดอกอยู่เนี่ย

ไม่รู้จักแฟนของเขาไม่ได้ไปใกล้แฟนมันแต่มันบอกว่า
แฟนแฟนของผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ยืนมองเขามานานแล้ว
คือเอาง่ายกลายเป็นว่าผู้ชายเนี่ยมองฝั่งผู้หญิงที่ถูกตบ
ผู้หญิงที่ถูกตบเขาก็ตั้งคำถามสิบอกอ้าวถ้าเกิดว่าฝ่ายชายมามองฉันเนี่ย
ทำไมเธอไม่ไปจัดการแฟนผู้ชายของเธอล่ะมาตบฉันทำไม
แล้วผู้หญิงที่ถูกตบเขาก็เลยเหมือนกับแฮชแท็กบอกว่าความสวยทำสวยอีกแล้ว
นี่ค่ะก็กลายเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัทรพงศิลป

ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในผับพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ไม่ทราบว่าที่ไหนตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อ

ว่ารายการของเราเคยนำเสนอแล้วเป็นข้อมูลจากทางทนาย
ที่ใครที่เคยเข้าใจว่าเวลาเกิดเหตุทะเลาะวิวาลตบกัน

เรื่องนี้เนี่ยไม่จริงนะคะ
เพราะว่ากฎหมายมีการปรับเพิ่มโทษ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย
ไม่ถึงเหตุกับให้เกิดเหตุแก่กายหรือว่าจิตใจ
อันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาท

ไม่ใช่ห้าร้อยบาทจ่ายแค่นั้นแล้วก็จะตบได้อะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมก็เป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ